คือคุณนึกออกไหมเวลาเราใส่หูฟัง

เวลาคนคุยด้วยจะไม่ได้ยิน

ทีนี้เพื่อนคนที่ไม่ได้ใส่หูฟัง
ก็อยากจะทดสอบเพื่อนคนที่ใส่หูฟัง

คนที่ใส่หูฟังจะได้ยินอยู่หรือเปล่า
อย่าอย่าท้าทาย

ชัดนะ โอ๊ย

เข้าใจไหม ว่า ผมยอมรับก็ได้
เมื่อวานเมื่อวานคุณมีอาการยังไง

ผมเป็นคนผมเป็นคนผายลมดัง

คุณบอกบอกเลยใช่ไหม ก็เขามองมาทางผม ไม่ใช่ดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าจะตดเสียงดังขนาดนี้ไป
เข้าห้องน้ำไป ผมยอมรับผมเป็นคนตดเสียงดัง
เหรออย่ามาตดให้ได้ยินอย่างเดียวพอ
ดิฉันไม่ได้อยากจะรู้เลยสิ่งที่คุณบอกค่ะแต่ ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัย แต่ผมบอกไปแล้ว